คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องบอกว่าประหลาดจริงจริงนะคะมีคนตายอยู่ในห้องส่วนอีกคนนึงแฟนนุ่มที่อยู่บนเตียงเดียวกันเนี่ยสภาพคือสลึมสลือมีคราบอาเจียนทั้งคู่ในห้องมีควันและมีเตาหมูกระทะเรื่องมันเริ่มขึ้นจากที่ว่าฝ่ายชายเนี่ยค่ะเขาเป็นลูกจ้างนายจ้างเห็นเอ๊ะทำไมลูกจ้างคนนี้ไม่มาทำงาน
ก็เลยไปตามที่บ้านเพราะโทรติดต่อแล้วติดต่อไม่ได้ไปตามถึงที่บ้านเอาบ้านล็อกอีกก็พยายามงัดประตูเปิดเข้าไปสภาพที่เข้าไปเจอค่ะคือเจอลูกจ้างตัวเองที่เป็นผู้ชายนอนกอดแฟนอยู่บนเตียงนอนยิ้มแต่ตาเบลอดูสลึมสลือแต่มีคราบอ้วกอยู่ตรงหน้าเนี่ยอยู่สภาพนี้ผู้หญิงเนี่ยนอนคว่ำหน้าใส่เสื้อยืดกับกางเกงใน
แต่เป็นแบบเบลอดูอ่อนแรงสลึมสลือค่ะ
นอนกอดร่างแฟนสาวคือนางสาวสรรญาที่เสียชีวิตแล้วนะคะ
เบื้องต้นไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายเลย
มียาแก้แพ้กับยาแก้หวัดอยู่ในห้องด้วยนะคะ
เห็นบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นหวัดอยู่ก็เลยมียาแก้แพ้แก้หวัดเอาไว้
เมืองต้นพิสูจน์หลักฐานและแพทย์เวรเนี่ยชนะสูตรร่างผู้ตายแล้ว
ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาเนี่ยประมาณสักแปดชั่วโมงได้
อันนี้คือยาเนี่ยนั่นแก้แพ้กับแก้หวัดนะคะ
มียาพ่นแก้เจ็บคอด้วยยาอมแก้เจ็บคอด้วย
ในห้องเขาบอกกลิ่นควันนี่ตลบอบอวนไปหมดเลย
เตียงก็มีเตาหมูกระทะแล้วก็มีขวดเหล้าที่ถูกดื่มไปเกินครึ่งแล้ว
ถามนายฤทธิอิมนะก็ยังพูดอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ
สลึมสลืออยู่ถามตอบไม่ค่อยรู้เรื่อง
ฤทธิ์บอกแค่ว่าเขาอยู่กับแฟนที่ห้องเช่านี้
เมื่อวานตอนหกโมงเย็นสั่งหมูกระทะมากินกันแล้วก็ดื่มเหล้าด้วยค่ะ
ก็นั่งกินหมูกระทะกันอยู่ในห้องนอนแล้วก็เปิดพัดลมเป่าควันออกให้มันพัดออกไปจากห้อง

เขามารู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือตอนนายจ้างพังห้องเข้ามานั่นนะคะ
ได้กินเหล้าไหมพี่ กินเหล้ากันไหม อ๋อ

แล้วก็นอนกันเฉยเลยใช่ไหมกินเสร็จก็นอน
แล้วเขาอยู่สภาพนี้คือเราเราตื่นมาไม่รู้เรื่องใช่ไหม
หรือยังไงเรารู้เรารู้เรื่องไหม

ยืนยันนะว่าไม่ได้ทำอะไรเขาเนอะเขานอนคว่ำเขาเสียชีวิตเองใช่ไหม
ทีนี้ได้คุยกับนายจ้างของหนุ่มกัมพูชาคนนี้คุณเสกสรรเป็นนายจ้าง
ก็เป็นคนที่เห็นว่าลูกจ้างตัวเองหายไปแล้วก็มาตามที่ห้องเช่า
เขาบอกว่าในฤทธิ์เนี่ยทำงานกับเขามาเป็นสิบปีแล้ว
จนตอนเช้าเนี่ยเห็นนายฤทธิเอ๊ะไม่ยอมตื่นมาทำงาน

เอาช่างเครื่องตัดผนังตัดเป็นช่องเพื่อเปิดประตู
พอเปิดเข้าไปก็เห็นในฤทธินอนอยู่ข้างแฟนสาวที่นอนคว่ำหน้า
ตอนแรกไม่ได้เอกใจอะไรเพราะเห็นนาริสนอนยิ้มอยู่
สักพักหนึ่งเอ๊ะคนก็เข้าไปแล้วทำไมแฟนไม่ตื่น
ฝ่ายหญิงไม่ยอมตื่นสักทีเลยเดินเข้าไปแตะตัว
โอ้โหตัวแข็งไปแล้วอะค่ะ
ส่วนทางด้านเพื่อนบ้านนะคะเป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งค่ะก็บอกว่า ปกติแล้วเนี่ยก็เจอในฤทธิ์อยู่บ้าง
เป็นคนเงียบไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
เจอครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือเช้าวันที่ห้าตุลาคมค่ะ
ก็เห็นออกมาข้างนอกซื้อหมูซื้อไก่อยู่เลยนะ
ดูปกติดีไม่มีอะไรผิดปกติผิดสังเกตเลย

เมื่อคืนก็ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะวิวาสอะไรเลย

โดยนิสัยส่วนส่วนตัวที่เคยเห็นนะแกเป็นคนเงียบๆอ่าเป็นคนเงียบไม่ค่อย
พูดมากอะไรแม่ไม่ค่อยคุยกับใครมากมาย
ไม่มีเลยนะพี่ จากที่อยู่มานอนเมื่อคืนก็นอนเที่ยงคืนก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ถ้าผู้หญิงส่วนตัวไม่รู้เลยเพราะไม่เคยเห็นเลย
มาอยู่ตอนไหนอันนี้ เขาก็ไม่ค่อยออกมาข้างนอกใช่ไหม
ผู้หญิงไม่ออกมาเลยมีแต่ผู้ชายออกมา
เบื้องต้นตำรวจสภเมืองตราดก็บันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
แล้วก็คุมตัวในฤทธิ์ออกมาข้างนอก
ฤทธิ์เองยังมีอาการสลึมสลือเซไปเซมาอยู่เลยอะค่ะ

นำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพเมืองตราดนี่เห็นไหมคะ

เดี๋ยวตำรวจต้องให้นายฤทธิ์คนนี้ เหมือนฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟูสติก่อนนะเนาะ
แล้วเดี๋ยวต้องสอบสวนเกี่ยวกับสาเหตุเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
แต่ว่าคุณผู้ชมส่งข้อความมากันเยอะนะ
แสดงความคิดเห็นกันเยอะว่ามันอาจจะมาจากการกินหมูกระทะในห้องปิดหรือเปล่า

คือต้องดูห้องที่เกิดเหตุเพราะว่าฤทธิ์นี่เขาบอกว่าเขาก็ปิดห้องกินหมูกระทะ
แล้วเอาพัดลมเป่าให้เหมือนควันออกไปนอกห้อง
เพียงแต่ว่าไอ้การที่เขาว่าเขาเปิดประตูไว้มากน้อยขนาดไหนใช่ไหม

มันมีช่องระบายอากาศมีหน้าต่างตรงอื่นหรือเปล่า

แล้วพอกินหมูกระทะเข้าไปแล้วสูดเข้าไป
ผมว่าอันนี้ต้องไปให้ทางชุดพิสูจน์หลักฐานหรือว่าแพทย์เนี่ยเขาช่วยชนะสูตรนะ

ทั้งเรื่องของศพของหญิงสาวแฟนของฤทธิ์เขา

มันมีพวกก๊าซอะไรต่างเกี่ยวกับถ่านเกี่ยวกับควันไฟเนี่ยที่สูดเข้าไปเนี่ยมากน้อยขนาดไหน
เพราะถ้าเปิดประตูไม่ได้เปิดประตูจริงอันนี้ไม่ต่างจากรมควันเลยนะคะ

โอ้โหนี่ก็เตือนภัยกันไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่นี่อันตรายมากเลยนะคะ